ในเบรกนี้เนี่ยนะคะมาติดตามเรื่องเกี่ยวกับระเบิดป่วนกรุง
ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ

ก็คาดว่าจะมีการรายงานความคืบหน้าถึงกรณีนี้

เราก็ต้องรอฟังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประวิทย์ก็บอกว่า
คดีมีความคืบหน้าไปมากนะคะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ก็ได้พูดถึงสถานการณ์ลอบวางระเบิด

บอกว่าได้ความชัดเจนว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

แต่ว่าต้องใช้เวลาสอบสวนอย่างละเอียด
ทั้งจำนวนของผู้ที่ก่อเหตุ

โดยที่ตอนนี้พลเอกประวิทย์บอกว่า

ส่วนทางด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

ก็บอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทย

ท้องถิ่นติดตามสถานการณ์แล้วก็ข่าวสารจากฝ่ายความมั่นคงอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับเฝ้าระวังพื้นที่เพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้เนี่ยก็มีการที่สื่อเอาไปพาดหัวขอให้รออย่ามโนเพราะอะไร
พลเอกอภิรัตน์เนี่ยนะคะบอกว่าความสับสนที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย

แต่การให้ข่าวทางโซเชียลมีเดียทางสื่อต่างๆ
ต้องอ้างอิงต้องติดตามจากตำรวจอย่ามโนกันไปเอง
ทั้งคนที่ไม่ชอบและคนที่ชอบที่หวังดีทั้งหลาย
ก็อาจจะใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าเฟคนิวข่าวปลอมต่างๆ

แล้วนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกไปแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อน
และการที่นายกรัฐมนตรีควบคุมหน่วยงานด้านความมั่นคง
จะเป็นผู้สั่งการงานของทหารของตำรวจ
บอกด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้ภารกิจของนายกรัฐมนตรี

คือนายกมีภารกิจจะต้องไปมอบโฉนดที่ดิน
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ก็ลงไปที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะคะ
ส่วนตัวเนี่ย ทางด้านพลเอกอภิรัตน์บอกว่า
ก็จะต้องดูเรื่องการวางกำลังแล้วก็การจัดกำลังใหม่ด้วยนะคะ